ตอนนี้เราเรายังไม่คืบหน้าไปถึงตรงนั้นนะครับ แต่ถ้ามีหลักฐานไปตรงนั้นเราก็จะดำเนินการ
มีคนเกี่ยวข้องกับเหตุการณ์ตายเนี่ยอย่างชัดเจนที่สื่อรู้เนี่ยเพียงแค่หนึ่งท่าน

นะครับ หลังจากนี้เราต้องมีการเชิญพริตตี้หรือใครมาสอบปากคำเพิ่มเติม ส
ตลอดเวลาที่เราตามได้
เมื่อวานโชคดีมากเลยนะครับ ก็
เราก็ได้ พยานในที่เกิดเหตุสำคัญ

ด็นที่ยัง ครับ อย่างคนที่รับงานต่อจากเบลเนี่ยครับเราสามารถติดต่อหรือมีข้อมูลอะไรบ้างหรือยังครับ

แต่ว่ามีข้อมูลที่อยู่อะไรเรียบร้อยแล้ว ก็
เรามีข้อมูลแต่เราต้องอ้อม เพราะว่าพวกนี้เอ่ออยู่ในโลกเขาไม่มาตรงนะครับ
กราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนครับวันนี้ก็อาจพี่น้องอาจจะต้องทำงานสอง สองครั้ง
ครั้งนี้ทำงานที่นี่นะฮะก็มามีข้อมูลที่นี่
ผมและก็คณะนะครับก็จะมีผู้แถลงข่าวมีท่านรองมานพกับผมนะครับ
ในงานสอบสวนก็เป็นท่านรองนำเกียรตินะครับ
แต่ในการพูดเพื่อให้สังคมเข้าใจตรงกันก็มีผมกับท่านรองเปียกนะครับ
วันนี้ท่านผู้บัญชาการนครบาลนะฮะ เอ่อก็จะมีการนัดประชุม
ที่บชนตอนประมาณบ่ายโมง ถ้าไม่ติดอะไรก็ สัมภาษณ์ท่านอีกทีหนึ่งนะครับ
สำหรับข้างจะดีว่า ปกติเนี่ยใช้เวลา สิบห้า วันเหมือนพี่น้องได้ทราบเนี่ยนะฮะ สิบห้า
วันหรือยืดไปถึงสามสิบวันเราน่าจะได้เร็วขึ้นนะครับ
ผมคิดว่าสัปดาห์หน้าเนี่ยผลการตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์
อย่างน้อยก็ต้อง สองรายการนะฮะที่ที่น่าจะคลอดออกมาได้เป็นทางการ
ไม่เป็นทางการตอนนี้คือเจอสารเสพติด
ไม่เป็นทางการผมพูดกันไม่ได้เลย เพราะว่าผมไปรับรองความไม่เป็นทางการไม่ได้
แต่เราทราบแล้วใช่ไหมครับผลอย่างไม่เป็นทางการ
ยังไม่ทราบครับ คือก็ทราบเหมือนกับพี่น้องทราบเนี่ยนะครับ
ไม่งั้นถ้าผมทราบเนี่ยมันสับสนกันหมดนะครับผมผมเพียงแต่รับรู้นะฮะแต่รับทราบไม่ได้รับรู้รับรู้เฉยๆ
คือผลสองรายการเนี่ยคาดว่าจะได้ในสัปดาห์หน้าหรือในเร็ววันนะฮะ
ก็อาจจะเป็นผลเรื่องการตรวจเกี่ยวกับเรื่องเอ่อผลตรวจเลือดนะครับ

นิติเวชทางภายนอกนะครับแต่ผลการทางเคมีในห้องปฏิบัติบางตัวเนี่ย
เช่นสารคัดหลั่งที่เราต้องการมาเนี่ย การใช้การเทียบเคียงก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลามากกว่านั้น
จะมีผลประเภทนี้ทางนิติวิทยาศาสตร์อยู่ประมาณสามรายการ นะครับ
เราคิดว่ารายการที่หนึ่งรายการที่สองเนี่ยน่าจะได้โดยเร็ววันนี้นะครับ
ถ้าผลออกมาในในในทางที่เราเราคิดไว้เนี่ยเอ่อเราก็น่าที่จะทำได้เลย
เราก็น่าที่จะทำได้เลยเราก็เตรียมความพร้อมไว้พอสมควร
การไม่ให้ความช่วยเหลือเนี่ย เอ่อ ข้อสันนิษฐานในทางกฎหมายเนี่ย
ก็เป็นข้อที่ดีนะ มันถือว่าเป็นเรื่องของการงดเว้นนะครับ
ในเรื่องของการงดเว้นเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ต้องตีความว่าทำแค่ไหนจะงดเว้น
ยังไม่อยากให้คาดเดานะครับ เพราะว่า บาดแผลที่ปรากฏเนี่ยมันเป็นได้ทั้งจาก จากการ
จากการประเวณีก็ได้นะครับ หรือจากการที่ใช้วัตถุอย่างอื่นก็ได้นะ
มันจะต้องมันมันต้องใช้ช่วงเวลา ระยะเวลาที่บาดแผลเกิด
ถ้าบาดแผลเนี่ยเกิดในช่วงเวลาไหน ถ้าหมอเขายืนยันได้เนี่ยมันพออนุมานได้

ว่าต้องรวมกับผลการชันสูตร ใช่ครับ
ด้วย สุดท้ายเนี่ยมันมันมันมันต้องเอานิติวิทยาศาสตร์มาเป็นตัวตั้ง